กองเรือรบของรัสเซียก็ได้เดินทางถึงฐานทัพเรือจีนในมณฑลกวางตุ้งแล้วนะครับ
เพื่อปฏิบัติการในการฝึกซ้อมทางทะเลจีนใต้เป็นเวลาทั้งหมด แปด วัน
โดยสื่อรัฐบาลจีนรายงานว่าจะมีการซ้อมป้องกันช่วยเหลือและปฏิบัติการต่อต้านเรือดำน้ำ
รวมถึงการซ้อมยึดเกาะและปฏิบัติการอื่นๆ โดยมีการนำเรือผิวน้ำ เรือดำน้ำ เครื่องบิน
เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และนาวิกโยธินเข้าร่วมปฏิบัติการ
และจะมีการซ้อมด้วยการยิงด้วยกระสุนจริง โดยเป็นปฏิบัติการร่วมฝึกซ้อมทางทะเลของสองประเทศ
ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ปฏิการร่วมฝึกซ้อมทางทะเลระหว่างกองทัพเรือจีนและรัสเซียในทะเลจีนใต้ครั้งนี้
ก็มีขึ้นในขณะที่ปัญหาข้อพิพาทจากการอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนในทะเลจีนใต้
ระหว่างจีนกับหลายประเทศกำลังตึงเครียด
หลังจากที่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศปฏิเสธการอ้างสิทธิ์ทางประวัติศาสตร์ในการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีน

ปฏิบัติการร่วมฝึกซ้อมทางทะเลนี้
เกิดขึ้นเป็นประจำเพื่อขยายความร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซีย
ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ประเทศอื่น